คุณผู้ชมว่าเจ้าที่เนี่ยเขาโกรธมนุษย์ได้ไหม

กดยังไงอะจะกดยังไง เขาบอกว่าเจ้าที่ที่
มีชาวบ้านมากราบไหว้แล้วมาขอพรกันเอาแต่ขออย่าง

หยุดก่อน

หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน พอก่อนพอก่อนพอก่อน ร่างไม่ไหวแล้วแม่ ผมน้ำตาไหล

รู้แล้วเออขอโทษแม่แล้วก็
ที่เขาพูดอยู่ตอนนั้นใช่ไหมว่ามาแล้วอะไรไม่ได้ไหว้ เออเออ เออ ล่างมาเลยแม่

ผู้หญิงคนนี้ลักษณะเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้

คนที่เป็นเจ้าที่เนี่ยหรือว่าแม่ตะเคียนเนี่ยนะ
อาจจะไม่ พอใจ ชาว บ้านที่เอาแต่ขอเลขเด็ดกันจับจับจับแม่ บนจับไว้
ไม่เอาของมาเส้นไหว้เลย คือชาวบ้านหลายคนเข้ามาแก้บนพ่อปู่พญานาคองค์ดำกันครับ ค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้มีอาการแบบนี้แล้วก็พูดออกมาจับใจความว่า
กูโกรธมากที่พวกมึงไม่กราบไหว้ไม่ให้ความสำคัญ
วันนี้กูจะทำร่างทรง แล้วก็โดนแฝงร่างแล้ว
อาการเป็นแบบนี้อยู่สามสิบนาทีสักพักหนึ่งก็คืนสติกลับมาครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์เสาไม้ตะเคียน
ที่มีคนมาวางไว้ข้างศาลพ่อปู่องค์ดำครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ไปนครศรีธรรมราชไปที่ ชะอวดวัด เขาพระ ทอง ค่ะ เขา พระทองเออ
เขาทอดกระถิ่นกันคนเพียบเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ แม้ว่านี่ฮะข้างนอกฝนตกนะ โอ้โห
แต่ว่าข้างในเนี่ยคนเพียบนี่แหละครับโอ้โหชาวบ้านนะครับ
มากันมามาทอดกระถิ่นกันนะครับ
ที่ พระมหา อารยนันต์อนันโทท่านเจ้าวาด
กับกรรมการวัดและศิษยานุสิตเนี่ยจัดขึ้นนะนะครับ
กิจกรรมดังกล่าวมีลำวงกองยาวด้วย
แห่องค์กระถิ่นรอบโบสถ์นะครับอันนี้ก่อสร้างอยู่นะ
ชาวบ้านก็มาสนุกคึกคักกันอะ ฝนตกนะฝนตกเนี่ยครับ
โอ้โหเขาบอกว่ากว่าจะวนครบสามรอบนี่เปียกกันไปหมดฮะ
แล้วมีการจุดประทัดมาแล้วที่เบิร์ตว่าของดี
จุดประทัดครับหนึ่งหมื่นนัดครับเพื่อความเป็นสลิมงคลแน่นอนแน่นอนนะฮะ
ก็ต้องดูเลขที่หางประทัดหน่อยสิเขาบอกว่านี่นี่อะไรข้างบน
อ๋อนี่แปดเจ็ดกับสองแปดสองเก้านะนะครับ
จบไหมจบยอดกระถิ่นน่ะยอดกระถิ่นน่ะหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน

ยังต่อเนื่องค่ะกับงานบุญกระถิ่นนะคะคราวนี้
บอสนิดอรพันธ์แห่งโพลิพลัสไปทำบุญกระถิ่น
แล้วที่วงไว้นั่นคืออะไรดูสิพึ่งหลวง
มาทำรังเหมือนกับต้อนรับคณะกฐิน หน้าอุโบสถเลย
ใช่ชาวบ้านเขาก็มากันที่ตรงหน้าอุโบสถวัดพระธาตุดอยน้อยนะคะ
อยู่ที่อำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปางแล้วชาวบ้านเขาบอกว่า
อุ้ยแปลกนะผึ้งหลวงมาทำรังในช่วงงานบุญทอดกฐินเนี่ยแล้วบอสบอสนิดอรพันธ์วัชรพลแห่งโพลีพลัสก็นำญาติโยมที่ศรัทธาจากกรุง
เทพเนี่ยมาทอดกฐินถวายที่วัดที่ลำปางเนี่ยนะคะ มีแม่อุ๊ยนะแม่อุ๊ยชาวเกาะคาเนี่ยอายุจะแปดสิบแล้วอะค่ะบอกว่าโอ้ยอุโบสถหลังเนี่ยนะมันร่มเย็น
มีพึ่งหลวงมาทำรังอยู่เสมอเลยแล้วมันแปลก
ที่พึ่งหลวงเนี่ยมักจะกลับมาทำรังจุดเดิมให้โชคกับคนที่พบเห็นด้วย
ดังนั้นถ้าเสร็จงานกระถิ่นเนี่ย ยังไงดีล่ะคุณผู้ชม
เอาชี้นี่อะไรหนึ่งเก้าศูนย์คืออะไรเลขที่วัด
ขายดีค่ะเกลี้ยงแผงลอตเตอรี่เลย
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าพึ่งหลวงงานกระถิ่นเนี่ยจะมาให้โชคในงวดนี้นะคะ
ส่วนใครอยากได้โชคและมีความอดทนต้องมาดูพญาบึ้งฮะ
แอบดูที่รูเดิมแต่เพิ่มเติมมีรูใหม่มาให้ด้วยวันนี้
เขาบอก battle กันสองรูเลยวันนี้ รูไหนไวกว่า
ที่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนครับ
แล้วรูใหม่เนี่ยไม่เคยมีใครมาขอโชคมาก่อนครับ
ก็ต้องทำเหมือนเดิมเลยจะรูใหม่รูเก่าทำเหมือนเดิมคือ

ถ้าใครยังศรัทธาในรูเดิมพาไปดูรูเดิมด้วยคุณผู้
ชมที่อ่างทองพญาบึ้งตัวเก่าเจ้า
อ่างทองเนี่ยก็นี่ฮะมีคนมาทำเหมือนกันทำพิธี
เอากระดาษยัดลงไปยัดลงไป ได้เลขออกมา ตัดไปเลยตัดไปเลยเร็วๆเลยคุณผู้ชมฮะเวลาน้อย
ได้เลขออกมาสามกลุ่ม กลุ่มละสามตัว กลุ่มสองตัวเป็นแบบนี้ครับ อ่า โอ้โห

นี่แหละคุณผู้ชมก็แล้วแต่ละกันใครอยากลองรูใหม่ก็ไปปลาจีน

จากรูต้องยาวใหญ่ใส่จุกเลยค่ะ
คราวนี้เนี่ยเขามาซุกอยู่ใต้โต๊ะทำงาน

แล้วเป็นงูจงอาง ลอกคราบแล้วโต๊ะทำงานไหนรู้ไหม ยาวมาก เฮ้ยลอกคราบเหรอ

ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่า
นี่ค่ะทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้เนี่ยทีมกู้ชีพอบตสะท้อนอำเภอนาทวีที่สงขลา
ลงพื้นที่ต้องไปไปดูก่อนเพราะว่าเห็นคราบที่มันลอกอยู่แบบนี้นี่

นี่คือในสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าป่ากราดนะคะ
แล้วพอได้รับแจ้งว่ามาดูหน่อยเจ้าหน้าที่มีคราบงูอยู่

ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะจับเจ้างูจงอางนี้ได้แต่ความยาวสามเมตรค่ะ
เอาใส่รังพลาสติกก่อนแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ป่านะคะ
น้ำแข็งเลขที่สำนักงานอะ เลขที่สำนักงานไม่ได้มี
ให้อะสิ รออยู่เหรอเอาเอาแค่สามไปได้ไหมสามเมตร โอ้โหทำไมไม่มีอะ
เหรอผมลงใต้กันต่อเลยดีกว่าครับ
ไปที่สงขลาโรงเรียนนวมินทราชูทิศนะครับ
จัดสร้างพระพิคเนธองค์ใหญ่ไว้บนอาคารเรียนนะคุณผู้ชมครับ
ก็บอกว่านี่ โอ้โห จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะนะครับ โอ้โหใหญ่จริง
นี่แหละครับรูปปั้นพระพิคเนธองค์ใหญ่นะครับ
ถูกสร้างอยู่บนอาคารนะครับเป็นอาคารเรียนศิลปะ
ในโรงเรียนนวมินทราชูทิศอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
เมื่อวานนี้ก็มีพิธีบวงสวงนะครับ
เขาบอกว่าตรงกับวันดีปาวลีนะนะครับ
หรือว่าเทศกาลแห่งแสงโดยมีคณะครูลูกศิษย์
สักร้อยคนได้นะครับมาร่วมพิธีพร้อมเพลียงเลย
ท่านผอกิจภูมิคงศรีท่านเล่าบอกว่า
โรงเรียนต้องการหาทุนในการจัดสร้างพระพิคเนธองค์นี้นะครับ
แล้วก็ทำเหรียญพระพิคเนตองค์เล็กด้วย
ร่วมสมทบทุนสร้างพระพิคเนธด้วยไง
นายสากลสืบวงครับครูสอนดนตรีและนาฏศิลป์ก็บอกว่า

ต้องการจะสร้างพระพิคเนธเป็นเครื่องยึดเหนียวทางจิตใจนะครับ
สำหรับนักเรียนด้วยนะจึงจัดสร้างรูปปั้นพระพิคเนธองค์ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่
หน้าตักสามสิบนิ้วสูงเจ็ดสิบนิ้วนะครับซึ่งขณะนี้นะครับ
รูปแบบหุ่นขี้พึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
รอขั้นตอนการเททองเหลืองคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับ
ทำพิธีเบิกเนธและบวงสวงครั้งใหญ่เนี่ย
สักเมษาปีหน้าครับคุณผู้ชมครับ